เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

แม่น้ำโขง แม่น้ำนานาชาติที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนสองฟากฝั่ง

เป็นบ้านเมืองที่มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเชื่อ
ซึ่งเชื่อมโยงกับแม่น้ำสายชีวิตแห่งนี้
ซึ่งการออกเดินทางครั้งใหม่ในครั้งนี้
ใบตองก็ขอพาตัวเองมาถึงที่นี่ค่ะ

นครพนมอยู่ห่างจากกรุงเทพ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครพนมแล้วไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
เพราะที่นี่คือวัดพระธาตุพนมศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยและชาวลาวสองฝั่งโขงค่ะ
พระธาตุพนมนั้นประดิษฐานพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
โดยมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่เฉพาะเป็นเอกลักษณ์
คือมีเรือนธาตุซ้อนกันสองชั้น
มีการซ้อร่องที่เสาซึ่งเป็นอิทธิพลศิลปะจาม
มีองค์ระคังเป็นลักษณะบัวเหลี่ยม
และหากย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้น
ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เมื่อองค์พระธาตุพนมได้ล้มลง
แต่ด้วยแรงศรัทธาของผู้คน
พระธาตุจึงถูกบูรณะขึ้นใหม่
เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เข้ามาในวัดใบตองก็เจอมะคุเทศน้อยสามคน
คอยเล่าความเป็นมาขององค์พระธาตุให้ใบตองได้ฟังด้วย
คะ ไหว้พระธาตุพนม ชมวัตถุโบราณ มันแก้วรสหวาน สำราญชายโขง จรรโลงวัฒนธรรม หืม

มีความเชื่อหนึ่งว่ากันว่าองค์พระธาตุพนมนะคะเป็นพระธาตุ
ประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดปีวอก เพราะว่าใครที่ได้มากราบไหว้แล้วก็จะ
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแต่ถ้าใครไม่ได้เกิดปีวอกก็ไม่เป็น
ไรนะคะเพราะว่าวันนี้ใบตองจะพาทุกคนมาสักการะองค์

เป็นยังไงบ้างล่ะคะกับการเริ่มต้นทริปครั้งใหม่ที่นครพนม
ซึ่งหลังจากนี้ใบตองจะขอไปทำกิจกรรมพิเศษที่ใบตองตั้งใจมานานแล้ว
นั่นก็คือการปั่นจักรยานชมบ้านชมเมืองชมวิวริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ถ้ามาริมน้ำโขงที่นครพนมแล้ว
นั่นก็คือองค์พญาศรีสัตนคราชสีทองเด่นสง่าอยู่ริมน้ำโขง
พญานาคองค์นี้หล่อด้วยทองเหลือง เก้าพัน กิโลกรัม
มีลักษณะเป็นพญานาคขดหางเจ็ดเสียน
ซึ่งพญานาคนั้นถือเป็นความเชื่อเฉพาะถิ่น
ของชนชาติที่อยู่ติดกับลำน้ำโขงนะคะ
เพราะเชื่อว่าท่านเป็นผู้ปกปักลำน้ำโขง
และเป็นผู้ดูแลรักษาพระธาตุพนมอีกด้วยค่ะ
ปั่นจักรยานชมทัศนียภาพริมฝั่งโขงได้สักพัก

ว่าภูมิทัศน์ระหว่างทางนั้นสวยงาม
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
โดยเฉพาะแนวเขื่อนริมแม่น้ำ
ที่มีทางเท้าทางปั่นจักรยาน

แนวคิดในการสร้างพื้นที่ริมโขงนี้
มีที่มาที่ไปยังไง
วันนี้ใบตองก็เลยขออาสา
มาพบกับท่านโยธาธิการและผังเมือง

ท่านคะสวัสดีค่ะ

นครพนม วัตถุประสงค์

ไปยังไงบ้างคะ

นะครับ แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำ
ฝนเนี่ยน้ำจะไหลแรงทำให้เกิดการกัดเซาะ
ลำน้ำพวกนี้มันคดเคี้ยวไปมานะฮะเกิดการกัดเซาะ
ทำให้พื้นดินก็มีการเสียหายไป
บางแห่งก็จะทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยชำรุดทรุดโทรมฮะ
ทั้งของราชการต่างก็เสียหายนะฮะ
จึงมีความจำเป็นที่ต้องก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง
เพื่อป้องกันทรัพย์สินของชาวบ้านและของทางราชการ ในในพื้นที่
นะครับ ก่อสร้างทั้งหมดพื้นที่นี่เยอะขนาดไหนคะ?
พื้นที่นครพนมที่ติดแม่น้ำโขงนี่มีความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งขณะนี้เราได้ก่อสร้างไปแล้วนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร
ยังเหลือพื้นที่ที่จะต้องก่อสร้างอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร
แล้วก็ตลอดทางจะสังเกตว่าบริเวณริมเขื่อนป้องกันการกัดซ้อตลิ่งตรงเนี้ย
มันมีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยด้วยค่ะ
คือมันมีลักษณะจำเพาะหรือว่ารูปแบบก่อสร้างยังไงบ้างคะ
กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับเป็นที่รวบรวมของช่างหลาย ๆ สาขา
รวมทั้งมีสถาปนิกต่างที่จะมาช่วยได้
เพื่อให้สิ่งก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดซ้อมีความสวยงาม
ก็ได้ออกแบบในเรื่องของของเรามีราวกั้นมีมีทางเดินเท้า
ซึ่งปูด้วยแผ่นพื้นที่มีความสวยงามฮะ
สลับสีฮะมีความสวยงาม
ก็เป็นที่สบายตาสำหรับคนที่สัญจรไปมา
ในหลังเขื่อนนะครับก็มีการก่อสร้างถนนคอนกรีตกว้างหกเมตร
เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมาของชาวบ้าน
หรือว่า คนที่จะมาออกกำลังกายอะไรในธรรมนองนั้นแหละครับ
และหากการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะ
และสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ
ตั้งแต่หน้าวัดอินแปลงเสร็จสมบูรณ์
ก็จะเป็นการเชื่อมโยงเส้นทางจักรยาน
ตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม
ไปจนถึงอำเภอธาตุพนมระยะทางถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
หลังจากฟังท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมเล่ามา

ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างภูมิทัศน์เพื่อความสวยงามเท่านั้น
แต่กลับเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศเลยล่ะค่ะ
เพราะโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดซ้อ
และสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ

และยังสอดรับกับนโยบายของรัฐบาล
ในด้านการป้องกันการกัดซ้อ
และสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ
ซึ่งประเทศเราก็มีพื้นที่ติดริมแม่น้ำระหว่างประเทศหลายแห่ง
อย่างนี้ต้องไปหาผู้รู้แล้วล่ะค่ะ
ว่าที่มาที่ไปทั้งหมดของโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ตอนนี้ใบตองอยู่กับอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ
ท่านมณฑลสุดประเสริฐสวัสดีค่ะ
ป้องกันการกัดซ้อนและสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ

นมมาแต่ว่าอยากจะขยายความเพิ่มเติมทำความเข้าใจเพิ่มเติม
เกี่ยวกับโครงการนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง
ตลิ่งริมแม่น้ำระหว่างประเทศนะครับ ค่ะ
ทุกปีเนี่ยจะมีการกัดซ้อตลิ่งจะหายไปทุกปี
เวลากัดซ้อเนี่ยเราเสียดินแดงโดยไม่ต้องสู้รบปีเป็นร้อยไร่
รัฐบาลก็มองว่าถ้าเราไม่ป้องกันเนี่ยอีกหน่อยแผ่นดินไทยเราก็จะหายไป
โดยเฉพาะแม่น้ำโขงนะครับเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่สุด
ความยาวเกือบ เก้าร้อยหกสิบ กิโลนะฮะเพราะ นั้น จำเป็นจะต้องมีการก่อสร้างเขื่อนเพื่อให้ โอ้ ค่ะ ค่ะ
รักษาดินแดนไว้ บางครั้งก็มีบ้านเรือนมีวัดวารามที่อยู่
ริมแม่น้ำเนี่ย เคยเห็นไหมฮะที่มีข่าวบอกว่ามีวัดจมอยู่ใน ค่ะ
แม่น้ำโขงนะอันนี้เราก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิด
เหตุการณ์แบบนั้นอีกครับ ซึ่งโครงการนี้ก็มีการก่อสร้างในหลาย ๆ
พื้นที่ด้วยใช่ไหมคะท่าน ใช่ครับประเทศไทยมีแม่น้ำระหว่างประเทศ
หลายสายหลักๆก็เจ็ดสายนะครับ ในทางอีสานก็มีแม่น้ำโขง
แม่น้ำเหืองนะครับทางเหนือก็มีแม่น้ำลวกแม่น้ำสาย
แม่น้ำสารวิน แม่น้ำเมยนะครับ ทางใต้ก็มีแม่น้ำกระบุรี
แม่น้ำโกลก หลังจากที่ได้ฟังท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง
เล่าความเป็นมาของเรื่องราวโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดซ้อ
และสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศแล้ว
ใบตองรู้สึกเลยล่ะค่ะว่าประโยชน์ที่แท้จริงของการสร้างเขื่อนนี้ยิ่งใหญ่
เพราะทำหน้าที่ป้องกันเขตแดนประเทศและความขัดแย้งระหว่างประเทศ
เนื่องมาจากภัยธรรมชาติและยังสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับผู้คนหลายด้าน
ทั้งการต่อยอดการท่องเที่ยวตลอดจนการรักษาพื้นที่ทำกินของประชาชนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าห้ามพลาด ใบตองจะพาไปพบที่พักสไตล์ modern loft ที่เก็บสะสมกล้องถ่ายรูปนับพันตัว
โอ้โหไทยแลนด์